ลงไปสงขราก่อนเลยไปที่แหลมสมิลา
ใครเคยไปจะเห็นรูปปั้นนางเงือกตั้งตะงานอยู่
ก็จะไปถ่ายรูปกันเก็บภาพมาเป็นที่มรลึกนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีคนไปไปถ่ายภาพ
ทำไมใบหน้าของนางเงือกแปลกไป

มีคนไปเขียนคิ้วทาตาปัดแก้มทาปากให้แบบนี้

ใครช่างมือบอลไปทำกับนางเงือกแบบนี้
ชาวพื้นที่เขาบอกว่าสะเทือนใจไม่สบายใจ
แต่ล่าสุดรู้ตัวคนทำแล้วนะครับ
นะก็เป็นรูปปั้นนางเงือกที่ชายหาดสมิลาที่สงขราเมื่อช่วงเช้านี้เองครับ
ใบหน้าของนางเงือกคุณผู้ชมดูสิฮะ
โอ้โหมือบอลไปเขียนเอาเครื่องสำอางไปแต่งให้อะครับ
มีคิ้วมีเปลือกตานะฮะทาแก้มทาปาก
แล้วก็เขียนว่าใครเนาะเอาลิปสติกกับอายแชโดไปทาให้หนังเงือก

โอ้โหนะแก้มชมพูแป๊ดทีเดียวนะ
หลายคนบอกว่าโอ๊ยมันไม่เหมาะสมนะ
เพราะนางเงือกมันคือสัญลักษณ์ที่อยู่คู่กับชายหาดแหลมสมิลามานานกว่า ห้าสิบสี่ ปี
ใช่ค่ะ นะฮะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของสงขราด้วย
ทุกคนที่ไปคนไทยต่างชาติเองก็จะไปจุดนี้เป็นแลนดมาร์ค
ไปถ่ายภาพเอาไว้นะฮะแต่ว่าการที่โดนทำแบบนี้
ชาวพื้นที่สะเทือนใจมากเลยนะครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะฮะ
เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครสงขราแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปลบแล้วทำความสะอาดใบหน้าให้เหมือนเดิมแล้ว
ล้างหน้าล้างตาให้กับนางเงือกเสร็จสับนะฮะ
สอบถามแม่ค้าขายผลไม้รู้ไหม
ใครมีใครเป็นคนมาทำเนี่ย รู้ไหม
แม่ค้าบอกว่าโอ้ยคนที่มาทำเนี่ยเขามีผู้หญิงคนนึง
เขามีปัญหาเรื่องของทางจิตน่ะมี
อาการจิตประสาทอะเออแล้วคิดว่าตัวเองอะ
เป็นเจ้าหญิงในวังชอบมานั่งแถมรูปปั้น
นะฮะแล้วก็จะมีการไปแต่งหน้าให้กับ
เงือกอะไรแบบนี้นะฮะเขาก็เดี๋ยวจะหาวิธีกัน
ป้องกันไม่ให้ผู้หญิงคนนั้นมาทำแบบนี้อีก
สำหรับรูปปั้นนางเงือกอยู่ที่นี่
สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า ครับอายุก็ประมาณ ห้าสิบสี่ ปีแล้ว
เคยโดนคนร้ายรอบวางระเบิดแล้วนะฮะจนหางขาดไปครั้งหนึ่ง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้า
แล้วก็บรุณาซ่อมแซมกลับมาเหมือนเดิมล่าสุดก็ถูกแต่งหน้าแบบนี้แหละนะครับ
ก็ไม่ควรนะคะอย่าไปหาทำ